ปกติเราเห็นข่าวว่ามีการเอาเด็กแรกเกิดมาทิ้งขยะใส่ถุงดำ
แต่คราวนี้ข่าวที่จะให้ดูก็สะเทือนใจเหมือนกันนะคะ
มีคนเอาน้องหมาเนี่ยสองตัวใส่ถุงดำแล้วก็มาทิ้งขยะเอาไว้อย่างนี้ค่ะ
โอ้โหหลายคนดูข่าวนี้แล้วสะเทือนใจข้างในถุงเนี่ยมีลูกหมาอยู่นะคุณผู้ชม

เป็นอยู่นะสองตัว เนี่ยแล้วหน่วยกู้ชีพเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เขาได้รับแจ้งจากชาวบ้านไง ทำไมอะ
เพราะว่าตอนแรกชาวบ้านเขาได้ยินเสียงว่ามันมีเสียงหมาร้องออกมาจากถังขยะหน้าปั๊มน้ำมัน
อยู่กับติดตลาดทุ่งนาทองในเขตเทศบาลเมืองกาลสิน
พอไปเจอแกะถุงดูนะมันมีถุงพลาสติกสีขาวอยู่ข้างนอกแล้วข้างในเนี่ยก็มีถุงดำ
แล้วในถุงดำมีหมาชื่อว่าว่าสองตัวอายุประมาณเดือนสองเดือนเองค่ะคุณผู้ชม

ค่อยใช้นิ้วโป้งปั๊มหัวใจมาด้วย
ใช่ค่ะคือตัวนึงมันส่งเสียงร้องเขาก็ต้องเอาผ้าเช็ดเนื้อเช็ดตัวนะ
แล้วก็รีบส่งโรงพยาบาลสัตว์ให้ช่วยเหลือ
แต่อีกตัวหนึ่งคุณผู้ชมมันตายแล้วอะค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยทางหมอสถานพยาบาลสัตว์เทศบาลกาลสินเนี่ยเขาก็ตรวจรักษา
ลูกหมาที่มันรอดชีวิตเป็นตัวผู้นะ
อายุประมาณก็อย่างที่บอกค่ะเดือนสองเดือน
เจ้าหน้าที่เขาต้องประสานไปดูกล้องวงจรปิดเลย
ใครอะมันใจร้ายเอาลูกหมาใส่ถุงดำมามัดถุง
แล้วก็ทิ้งขยะหน้าปั๊มแบบนี้นะคะ
อืมครับน่าสงสารนะคุณนะ
ถือว่าเรียกว่าเป็นเจ้าโชคดีนะ
อย่างที่น้ำแข็งว่านะเคยเห็นแต่คนเอาเด็กมาทิ้ง
เอาหมามาทิ้งแล้วยังเป็นอยู่ด้วยนะ